จอมปลวกตรงนี้เนี่ยดังเลยครับหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพญาปานแขนครับ
เป็นพญาจอมปลวกรูปร่างแปลกตอนแรกก็คล้ายถ้วยบอลโลกถ้วยชูฟรูเม่เนี่ยแหละฮะ
แล้วมันเปลี่ยนรูปร่าง เสียน แล้วที่ว่าแปลงร่างเป็นเป็นอะไร
เสียงพระพุทธรูปครับ เออเหมือนจะขยายขึ้นรังใหญ่ขึ้น อ๋อเหรอ
แล้วก็ตามความเชื่อของชาวบ้านเขาเชื่อว่าพญาปานแขนเนี่ย
มาประทับร่างพี่คนนี้ครับ
นางเรียนอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นแม่หมอที่ชาวบ้านเขานับถือกัน
เลขที่เก้าสิบหกหมู่ห้าครับที่ชัยภูมิ
ทันทีที่พญาจอมปลวกมาแฝงร่างแม่หมอก็คือนางเรียนนั่นนะร่ายรำแล้วก็ลงไปนั่งข้างๆจอมปลวก
รำไปไหว้ไปโอบกอดจอมปลวกด้วยฮะนี่ ทำมือทำมือชื่อ อะไรกี่นิ้วกี่นิ้วห้าห้านิ้ว ห้านิ้วแบบนี้ฮะ อืมอืม อ๋อ
สร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้าน แล้วก็มีการขอกระดาษและปากกา
เมื่อสักครู่นี้มาจดเลขลงไปอย่างที่เห็นกันเก้าห้าสามนี่เลย
ยิ่งไปกว่านั้นหลังเสร็จพิธีครับพ่อค้ารู้งานครับมาเร็วเชียว
มาเร่ขายลอตเตอรี่ชาวบ้านก็ไปมุงดูเลยหาเลขทันใดนั่นเอง
มีชาวบ้านเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ล้มฟุบลงไปครับ

แล้วสักพักหนึ่งอาการพี่เขากลับมาเป็นปกติ
แม่หมอบอกว่าเจ้าของบ้านเดิมที่เสียชีวิตไป

หากถูกเลขจากพญาจอมปลวกนี่แหละครับ
ไปกันต่อกันที่แปดริ้วฉะเชิงเซาคุณผู้ชมครับ

นี่ฮะต้นเศรษฐีพันล้าน

เลื้อยเหมือนอะไร เลื้อย มันอะไร เออจะเหมือนอะไรไปไม่ได้เฮ้ยเลื้อยหรืออย่างนี้จริง ด้วยเออเลื้อยจริงเลื้อยจริง พญานาคอะ ดิ

เพราะว่างวดที่แล้วถูกกันแทบยกหมู่บ้านครับ คึกคักเลยนะครับชาวบ้านเป็น โอ้โฮ
ครับมารวมตัวกันที่บ้านเลขที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบทับหนึ่งฮะ เจ็ดสิบทับหนึ่งหมู่ห้า
ตะบนคลองอุดมชลจรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
มาส่องหาเลขกันจากต้นไม้มงคลอย่างเศรษฐีพันล้าน
ลำต้นมันเลื้อยทอดไปอย่างอ่อนช้อย
ใครดูก็เหมือนบอกพญานาคชัด
นางเฟื่องฟ้าเทียมทัพนะฮะ
เทียนทัพอายุสี่สิบเก้าปี
เจ้าของบ้านนะครับเล่าบอกว่ามีชาวบ้านดวงดีถูกลอตเตอรี่
เลขท้ายสองตัวงวดที่ผ่านมาเนี่ยรวมกันมากกว่า
รวมกันหลายบ้านนะมากกว่าร้อยฉบับอะ
หลังจากเอาเลขศูนย์แปดครับซึ่งมีคนเห็น
เห็นตรงไหนพี่เห็นบนใบของต้นเศรษฐีพันล้านนี่ฮะ
เขาบอกเขาเห็นตรงนี้แล้วเอาไปเสี่ยงโชค
มาคราวนี้มีชาวบ้านเห็นอีกครับเห็นเลขสองตัวอีกนะฮะ
แต่ว่าไม่มีเสียงมาอย่างนั้นผมบอกให้ละกัน
เขาบอกเขาเห็นศูนย์สี่นะจะเอาไปเสี่ยงโชคกันต่อในงวดนี้อีก
อกจากนี้ยังมีเลขโอ้โหหลายเลขเหลือเกิน
เลขจากทูบมงคลที่จุดเสี่ยงทายด้วยเอาเลขอะไร
อันนี้ต้องดูเองนะอันนี้ต้องดูเองนะ
อ่าผมว่าข้างล่างพอจะเดากันได้

ไปต่อกันเลยก็แล้วกันนะคะไปที่จังหวัดแพร่ค่ะ
คือบ่อน้ำตรงนี้เจ้าของที่เขาเป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้
เขาบอกว่าไปล่ำลือกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์
มีเรื่องของพญานาคทีนี้กลายเป็นว่า
คุณชนะหม้อกรองที่เป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้
พอชาวบ้านล่ำลือกันแบบนี้ว่าสระน้ำแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของพญานาค
ก็เลยไปจัดเอารูปปั้นพญานาคมาตั้งไว้ที่นี่นะ
เขาบอกว่าเนี่ยก็เลยมีชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภกัน
ทรงสวยงามมากมีความสูงถึงสามเมตรนะคะ
อยู่ริมสระน้ำในศูนย์การเรียนรู้ตำบลสวนเขื่อนค่ะ
อำเภอเมืองเมื่อวานนี้ชาวบ้านไปกันเต็มเลยนะ
เขาบอกว่าตั้งแต่เริ่มดำเนินการจัดหารูปปั้นพญานาคมาวาง
จนถึงกระทั่งทำพิธีบวงสวง
เนี่ยคุณพี่ชนะบอกได้รับโชคลาภมาแล้วสามงวดซ้อน
แล้วช่วงที่ช่างมาตกแต่งรูปปั้นพญานาค
ก็ได้โชคเหมือนกันโอ้โห
ไปต่อกันต่อเลยละกันไม่หยุดพักนะคะ
ไปที่ศาลพ่อปู่ฤษีตาไฟและแม่ตะเคียนทอง
ใต้ต้นตะเคียนขนาดใหญ่สองคนโอบได้เลยนะอายุเป็นร้อยปี
อยู่แถวห้างสรรพสินค้าชื่อดัง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีที่นี่แหละค่ะ
ชาวบ้านก็แวะกันไปขอโชคลาภกันตามความเชื่อ
แต่ละวันมีเครื่องเส้นไหว้มาไม่ขาดสายนะคะ

แล้วก็ยังมีพวกชุดไทยเนี่ยสวยงามเป็นร้อยชุดเลยนะ
มีการจุดทูปมงคลเสี่ยงทายค่ะก็เอาเลขก้านทูบไปเสี่ยงโชคนั่นแหละ
เลขอะไรเลขอะไรมา มาแล้วอะหกหกไปอะศูนย์ป่ะศูนย์ป่ะ อืม
เลขเอียง เออห้าป่ะเออชาวบ้านเขาบอกว่ายังไม่พอ
เฉพาะเลขก้านธูป เสาะหาเลขเด็ดเพิ่มเติมทำไงรู้ไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนับละ นับละ นับละนับ นับจำนวนชุดไทยค่ะเขาบอกว่าได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหกชุดที่มีคนนำมาถวายตรงนี้ เออ ครับ ยังไงฮะอืม อ๋อนับนับจำนวนชุดเหรอ ครับ นี่แหละฮะใกล้วันที่สิบหกเนี่ย คนที่จะเสี่ยง ค่ะ
ชคกันเขาก็จะอ่อนไหวกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว
จ้ะ เขาเห็นแมวมันไปคลอเคลียร์คลอเคลียร์ตรงไหนไม่คลอเคลียร์ ไปคลอเคลียร์ตรงป้ายทะเบียนคุณผู้ชมฮะป้ายทะเบียนรถนี่ ก็ดูอยู่นานแหมแล้วมุมกล้องนี้ไม่เห็นด้วยทะเบียนอะไร ชาวเน็ตเห็นแล้วขัดใจเหลือเกินต้องไปถามซะหน่อยเจ้าของคลิปครับ อา ว้าย อ้อ ครับ

คอตัวเลขเข้ามาเม้นต์กันเยอะบอกจะเอาเลขห้า

ไปเสี่ยงโชคงวดนี้แน่นอน โอ้ advance เขามีวิธีของเขานะ
ส่วนที่ปราจีนบุรีจากแมวมาดูเต่า
เต่าตัวเล็กเท่านิดเดียวนี่
ตัวเล็กนิดเดียวตัวเท่ากำปั้นเดินเข้าบ้านสวนของพี่ทองสุก
ในตำบลลาดตะเคียนครับที่กบินบุรีปราจีนบุรี

ไปหยุดไหนไอ้เต่าเดินไปหยุดที่ไหน

แม่ เออ แม่ เออไอ้เต่านี่มารู้งาน

แล้วรถคันนี้ทะเบียนอะไรล่ะก็ต้องรู้ซะหน่อย

เดี๋ยวย้อนกลับไปแมวเมื่อกี้

เออคุณผู้ชมความเชื่อมโยงต้องมา

เจ้าของบ้านบอกว่าน้องเต่ามันคงหาแหล่งน้ำแหละ
แต่ช่างเต่ามันละกันขอคิดเรื่องโชคลาภก่อน

ถ้าเจอเต่าหรือจับเต่าเนี่ยจะได้ลาบในระยะใกล้

ไม่ใช่น้ำตกไม่ใช่ส้มตำแต่เป็นลาบนะ

เพราะดอมชอบจับเต่าในระยะใกล้
เออจับเต่าในระยะใกล้

ไปดูที่อุทัยธานีครับ
เป็นการไหว้สักการะชิ้นส่วนรูปหล่อหลวงพ่อเคลือบครับ
หลวงพ่อเคลือบวาจาศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำสแก่กรัง

ชาวบ้านครับไปไหว้ขอโชคลาภ
แล้วก็ปิดทองชิ้นส่วนรูปหล่อ
หลวงพ่อเคลือบวาจาศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำสแกกรังที่ผมว่า
นะครับคือนำมาประดิษฐานไว้ตรงนี้ชั่วคราวนะฮะ
วงเวียนหอนาฬิกาเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานี
ตั้งแต่ห้าวันก่อนแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้มีการเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนรูปหล่อของหลวงพ่อเคลือบ
ไปยังลานอเนกประสงค์หน้าห้างสรรพสินค้าในอำเภอหนองฉาง
เพื่อให้ชาวบ้านได้มีโอกาสไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล

ส่วนหน้าตักและฐานนำมาประกอบเป็นองค์อย่างสมบูรณ์ต่อไป
เมื่อแล้วเสร็จจะมีขนาดหน้าตักกว้าง สิบสอง เมตร สูง สิบห้า เมตร

วัดช้างข้ามอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ
ชาวบ้านไปขอพรพระพุทธรูปปางประธานพร
สร้างจากไม้ไผ่สารขนาดหน้าตักกว้างเก้าเมตรสูงสิบสามเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตร

และนี่ถือเลยว่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ชาวบ้านยังจุดทูปมงคลเสี่ยงทายนะครับแล้วก็ขอเลขด้วย

ไอ้เลขสองตัวท้ายที่ผม

เออผมได้แล้วได้มาได้มาฉบับหนึ่งแล้ว
พุทธรูปองค์นี้นะครับสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของชาวบ้านในพื้นที่
ก่อสร้างนานถึงสองปีครับคุณผู้ชมครับ